พาไปดูต้นกล้วยหน่อย
เมื่อวานนี้ดิฉันเป็นผีตานีใช่ไหม
วันนี้ก็เลยจะพาไปหากล้วยกันหน่อยนะคะ
กล้วยที่นี่เนี่ยนะออกผลมาไม่ได้เอามากิน

เขาบอกว่ามันกินไม่ได้

ตอนนี้มันยังไม่สุกมันก็เลยกินไม่ได้

เขาก็ไม่นิยมเอาไปทานกันถูกไหม

เพราะว่ามันมีความประหลาดแตกต่างจากกล้วยต้นอื่น
ตรงที่ว่าเขาปลูกไว้ในบริเวณเดียวกันกับต้นกล้วยต้นอื่นเห็นไหมคุณ

แต่ว่าต้นนี้มันออกลูกมากลางลำต้น
แล้วก็มีลูกออกมาเนี่ยเป็นร้อยหวีคุณ

เอาเหรอกล้วยค่ะหวีกล้วยเนอะ ใช่กล้วยค่ะ
แล้วจริงแล้วเนี่ยมันมีหวีที่มีขนาดเล็กกว่าปกติทั่วไปด้วย
ก็คือมันจะไม่เหมือนกล้วยอื่นที่เราเคยเห็นนะคุณ
อันนี้น่าจะเป็นคล้ายกล้วยเล็บมือนางหรืออะไรสักอย่างนะ
แต่ว่ามันดูเล็กกว่าปกติ
แล้วมันก็แทงออกมากลางลำต้นแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีหลายลูกมากลูกดกมากเยอะมากเลยนะคะ
แถมหัวปลียังมีขนาดเล็กโผล่ออกมาอีกด้วย
ซึ่งกล้วยต้นนี้อยู่ในพื้นที่บ้านหวายทุ่งนะคะ
หมู่สิบเอ็ดตำบลจำป่าหวายอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
และพอออกลูกประหลาดแบบนี้

ถูกไหมล่ะชาวบ้านเขาก็มีความเชื่อว่ากล้วยที่มันแปลกแบบนี้เขาไม่เอามากินกันหรอก

ก็เลยนี่แหละค่ะคุณจุดทูปกันเป็นกำแบบนี้นะคะ
มากราบไหว้มาขอพรกันในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้แหละ
ขอโชคกันเสร็จแล้วเอาล่ะลงมือปฏิบัติจริง
เขาบอกว่าต่อไปมันเป็นชั่วโมงของการปฏิบัติแล้ว
บางคนก็เอาแป้งมาโรยถูไถบางคนก็ไม่ต้องมีแป้งหรอก
แค่มีโทรศัพท์มือถือส่องไปถ่ายรูปเก็บไว้

ชี้แล้วก็นับกล้วยทีละหวีทีละลูกกันไปนะคะ
แต่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชม
ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
เอาล่ะเรื่องแบบนี้นะ
บางทีมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาเราจะซื้อลอตเตอรี่
เนี่ยก็ต้องหวังพึ่งดวง
ส่วนเรื่องของคู่ควงเนี่ย
พึ่งใครไม่ได้เลยต้องพึ่งตัวเอง
จะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละแต่